พาไปดูที่ลบบุรีหน่อยค่ะยังเป็นห่วงเดือนของวันแม่อยู่นะ
คุณครูเขาสั่งการบ้านให้เขียนเรียงความวันแม่
น้องคนนึงค่ะเรียนอยู่ชั้นมสองน้องปฐมพร
เขียนมาชื่อเรื่องว่ารักแม่แม้ยากจน
ข้อความที่คุณผู้ชมเห็นย่อหน้านึงเนี่ยนะ
คุณครูน่ะอ่านอ่านแล้วคุณครูตัดสินใจไปหาน้องที่บ้าน
เพราะอะไรรู้ไหมนี่คือลายมือของน้องปฐมพร
พุทธาอายุ สิบสาม ปีอยู่มสองโรงเรียนวัดบ้านโพงามที่ลพบุรีนะคะ
น้องลายมือสวยเลยแหละข้อความเมื่อกี้เรียง เรียงความที่น้องเขียนเนี่ย ครับ
น้องก็เขียนเอาไว้บอกว่าแม่ของเราฐานะไม่ค่อยดี
มีเราเป็นลูกคนที่สองแล้วเราพอโตขึ้นมาก็อยากกินของต่าง
แม่บอกว่าไม่มีตังค์เพราะว่าฐานะไม่ดี
รวมถึงที่ผ่านมาเนี่ยนะน้องก็เขียนไว้บอกว่า
เรานั่งเล่นอยู่ที่ร้านกับแม่แม่ใช้ทำอะไรก็วิ่งไปวิ่งมา
เอาถุงให้แม่บ้างวิ่งไปแลกตังค์บ้าง
ถ้าแม่ขายของดีแม่ก็ซื้อขนมมาให้กิน
ถึงวันเกิดจะไม่มีเค้กหรือของขวัญแต่ก็มีความสุข
อยากให้แม่อยู่ด้วยกันไปนานรักแม่เหมือนที่แม่เคยบอกว่ารัก
ตอนที่จะหย่ากับพ่อถึงจะมีปัญหากันนิดหน่อย
ก็จะช่วยแม่หาเงินช่วยแบ่งเบาภาระแม่นะ
แต่ประโยคที่สำคัญก็คือครอบครัวยากจนมาก
คุณครูก็เลยอยากจะไปเยี่ยมบ้านของลูกศิษย์คนนี้

คุณผู้ชมเห็นไหมฮะตอนที่ครูเดินเข้าไป

และสภาพมันไม่ได้เป็นบ้านเลย
มันเหมือนกับเอาสังกษีมาแปะให้พออยู่ได้ค่ะ
มาวางทับซ้อนกันแบบนี้
ดูตอนที่คุณครูไปเยี่ยมบ้านของเด็กนักเรียน

นี่แหละค่ะคือบ้านบ้านจริง
คือเด็กนักเรียนของเราอาศัยสถานที่แห่งนี้
เรียกว่าบ้านแล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยจริง
นะคะคณะครูก็ เดิน
จะบอกว่าหดหูมากสำหรับการเยี่ยมบ้านครั้งนี้นะคะ
ซึ่งเป็นบ้านที่ไม่มีห้องน้ำ
ไม่มีไฟฟ้านะคะ
แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ของเด็กเนี่ยนะคะ
เรียกได้ว่าเป็น ล้มละลายจากพิษโควิด
แล้วก็ได้มาอาศัยที่แห่งนี้ค่ะ
ในการแบบสร้างบ้านชั่วคราว
โอ้โหคุณผู้ชมเห็นสภาพแบบนี้

น้องบอกว่าหนูก็นอนอยู่ที่นี่นี่แหละค่ะ
แล้วคุณครูอัดคลิปไปเสียงคุณครูก็สั่นไป

แล้วบ้านกว่าจะเดินเข้าไปถึงเนี่ยนะ

แล้วหน้านี้หน้าฝนทำยังไงคุณบุ๊ค

โอ๊ยเจอแดดทีนี่ไม่รู้จะขนาดไหนนะคะเนี่ย
ใช่แล้วฝนตกก็คือนอนตากฝนนะคะ

ใช้มีหลังคากันแดดกันฝนแบบนี้ผูกกับไม้ไผ่
ข้าวของเครื่องใช้ก็วางอยู่ตรงพื้นดินนะคะ

ก็เลยเอาที่นอนมาให้น้องใช้จะได้ช่วยเหลือน้องเบื้องต้นก่อน
อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของห้องน้ำ

คือคุณครูนั่งจับเข่าคุยกับลูกศิษย์เลยนะคุณ
อยู่ข้างที่เรียกว่าบ้านเนี่ยนะ
นั่งจับเข่าคุยลูกศิษย์ก็ร้องไห้ไป
ครูก็แทบจะร้องไห้ไปด้วยนะฮะ
เอาจริงนะน้องปฐมพรอายุสิบสามแล้วกำลังจะโตเป็นสาว
ห้องนงห้องน้ำไม่มีต้องเข้าไปในป่า
อ้อยห่วงเรื่องความปลอดภัยของน้อง
แล้วก็ห่วงเรื่องพวกสุขอนามัยต่างค่ะ
ดังนั้นค่ะอยากให้ใครที่พอมีกำลังทรัพย์
มาช่วยหน่อยได้ไหม หนึ่งเลยคือห้องน้ำ ขอห้องน้ำก่อน สองคือปรับปรุง ครับอืม
สิ่งที่น้องเรียกว่าบ้านเนี่ยแหละค่ะให้พออยู่ได้มากกว่านี้
แล้วเงินเหลือหลังจากนั้นน้องก็จะเอามาเป็นทุนการศึกษาต่อไป
อย่างที่ต้องการ หนึ่ง ห้องน้ำ สอง ปรับปรุงที่อยู่อาศัย

เนี่ยพยายามพูดยาวเพื่ออะไรคุณผู้ชม
เพื่อให้คุณผู้ชมเห็นเลขที่บัญชีที่อยู่หน้าจอตอนนี้
จดได้ทันถ้าจดไม่ทันก็แคปหน้าจอเอาไว้

ก็สามารถที่จะโอนเงินผ่านบัญชีของนายสนอพุทธา
ที่ธนาคารกรุงเทพสาขาลำนารายได้นะคะ
ให้เลขที่บัญชีเอาไว้ สาม สี่ ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สาม นะคะ

เห็นสภาพความเป็นอยู่แล้วก็คุณครูเสียงสั่นเลย